ตอนนี้ถ้าไปดูอุตสาหกรรมแฟชั่นในจีน

ดึงดูดเด็กสาวจำนวนมากจากทางยุโรปตะวันออก

ในการจะเข้าไปสู่วงการแฟชั่นของยุโรปด้วย

มองว่าการจะได้ก้าวไปสู่จุดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
เธอเลือกที่จะทำงานหนักในจีนที่วงการแฟชั่นมีชื่อเสียงน้อยกว่า
นางแบบชาวรัสเซียบอกว่าเธอต้องทำงานอย่างหนัก
บอกว่าอาชีพนางแบบไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
บางครั้งต้องตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าและไม่ได้กลับบ้านจนกว่าจะตีสองของอีกวัน
นี่ทำให้ไม่สามารถนอนหลับอย่างคนปกติได้
เพราะจะไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้
วันหนึ่งอาจทำงานแค่หนึ่งชั่วโมงหรืออาจเป็นสิบสองชั่วโมงหรือมากกว่านั้น
นี่จึงเป็นงานที่ค่อนข้างยาก
เงื่อนไขการทำงานในวงการแฟชั่นจีนเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์
หลังเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
เกิดเหตุนางแบบชาวรัสเซียอายุแค่ สิบสี่ ปีเสียชีวิต
แม้ว่าทางต้นสังกัดของนางแบบคนดังกล่าวปฏิเสธ
ว่าเธอไม่ได้เสียชีวิตจากการทำงานมากเกินไป
อาชีพนางแบบในจีนทำเงินไม่น้อย
มีการสำรวจพบว่าแบรนด์แฟชั่นจำนวนหนึ่ง
จ่ายเงินค่าจ้างนางแบบประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทต่อชั่วโมง
ช่วง สาม เดือนในจีนเธอหาเงินได้ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท
ลิซ่าโกวาเลนโกนางแบบสาวชาวรัสเซียวัย สิบแปด ปี
ซึ่งได้วีซ่าทำงานในจีน สาม เดือน
หวังว่าการถ่ายแฟชั่นในปะกิง
จะทำให้สถานะทางการเงินของเธอมั่นคง
และมีประสบการณ์มากพอที่จะเข้าสู่วงการแฟชั่นในยุโรปได้
เธอบอกว่าแม้การทำงานจะยาก
แต่วงการแฟชั่นจีนก็เป็นตัวฝึกฝนที่ดี
ทำให้นาง แบบมีประ สบกา รณ์ ทั้งการ โพสท่าและอีกหลายอย่าง э, в таких странах.
และแน่นอนว่าการเป็นนางแบบในจีนทำเงินได้มาก
อดคล้องกับบริษัทแฟชั่นในจีน
ก็ต้องการจ้างนางแบบจากยุโรปตะวันออกเพราะรูปลักษณ์ที่แตกต่าง
อย่าง จู รุ่ยผู้จัดการ ผ ลิตภัณฑ์ของ บริษัทผลิตเสื้อผ้า แห่งห นึ่งใน มณฑล กวา งตุ้ง呃， 不是不不是那么low，用现在的网络 词 low， 呃， 没那么low。
ที่บอกว่านางแบบต่างชาติทำให้ภาพชุดที่ถ่ายออกมาดูเป็นสากล
ยังมองว่านางแบบจากจีนหลายคนมีจุดอ่อนในการสื่อสารทางสายตา
ซึ่งจะมีผลกับภาพผลิตภัณฑ์
ถึงแม้จะมีนางแบบชาวจีนมืออาชีพจำนวนมาก
แต่พวกนี้ก็มักจะเลือกรับงานเดินแบบมากกว่า
ซึ่งแตกต่างจากนางแบบต่างชาติที่ทำให้มีตัวเลือกมากมาย
จำนวนนางแบบชาวรัสเซียในจีนก็เพิ่มขึ้น
เขาเข้าใจว่านางแบบจำนวนมากจากยูเครนรัสเซียและเยอรมนี
มองว่าจีนเป็นบันไดไปสู่ยุโรป แต่ก็มองว่าไม่ใช่เป้าหมายที่เป็นไปได้จริง 就例如我一千个模特去了。
หยางบอกว่าถ้านางแบบในสังกัดของเขา หนึ่งพัน คนไปยุโรป
จะมีไม่ถึงร้อยละสิบที่สามารถทำเงินได้
แต่เขาก็มองว่าสิ่งที่นางแบบจะได้รับก็คือประสบการณ์
และนี่คือภาพของซูบริสกายาที่เพิ่งเก็บกระเป๋าเดินทางออกจากจีนเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
พร้อมความเชื่ออย่างหนักแน่น ว่าประสบการณ์ในจีนจะนำเธอไปสู่วงการแฟชั่นในยุโรปได้อย่างไม่มีปัญหา ข่าวไทยรัฐ